ถังแก๊สอยากอ่านบ้างเมื่อกี้เขินเลยปฐุมธานีเหมือนกัน
ถึงบอกว่าเอาโซ่ล่าไหมล่ะหรือว่าต้องยกเก็บทุกวัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมาช้อปปิ้งกันตอนกลางคืนเลยฮะ
เอารถมาแล้วก็ขนขึ้นรถไป
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ได้รับการร้องเรียนจากผู้ค้าริมถนนรังสิตนครนายก
หมู่สองตะบนบึงสนั่นอำเภอธัญบุรี
ว่ามีคนร้ายในตระเวนก่อเหตุขโมยถังแก๊สนะครับ

ที่เกิดเหตุเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางครับชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือลุงหนวด
พบนายเรวัตเทียมชาติอายุสามสิบสี่ปีเจ้าของร้านเนี่ย
ยืนรอให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเมื่อเช้าวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานะหลังจากเขาตื่นนอนเนี่ย
เตรียมร้านจะขายของในตอนเช้าปรากฏว่าถังแก๊สนะครับ
ขนาด สิบหกจุดห้า กิโลกรัมถังใหญ่นะ สองถังหายไปครับ
เมื่อไปขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านข้างก็เห็นว่า
มีชายต้องสงสัยเดินเข้ามาดูลาดเหล่าหน้าร้าน
แล้วก็เดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หลังร้าน
แล้วก็ขี่ออกไปแล้วก็ท้ายจอยอนั้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะท้ายมอเตอร์ไซค์นั่นนะฮะมีถังแก๊สอยู่สองถังด้วย
ขณะที่นายชินวัฒน์แย้มแฟงอายุสามสิบเจ็ดปีพี่คนนี้เป็นเจ้าของร้านข้าวต้ม
ชื่อชอชินวัฒน์ ปกติเนี่ยเขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่านะฮะ
ถังแก๊สขนาด สิบหกจุดห้า กิโลกรัม สองถังเนี่ยมีแก๊สอยู่เต็มถังเลยนะ
เขาตั้งวางอยู่ในร้านถูกคนร้ายขโมยไปเหมือนกัน
ถ้าคิดเป็นเงินตกถังละ สามพันห้าร้อย บาทสองถังก็ เจ็ดพัน สินะฮะ
พฤติการแล้วก็รูปภัณฑ์ของคนร้ายเนี่ยเชื่อว่าเป็นคนเดียวกับที่ก่อเหตุ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงหนวดนั่นแหละคือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นั้นเนี่ย
เขาบอกว่า เรียกร้องเลยนะตำรวจจ๋าเร่งจับคนร้ายให้หน่อยนะครับ
เครื่องมือทำมาหากินหายทุกวันเลยทุกวันนี้ทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้ว
มาโดนขโมยเครื่องมือทำมาหากินแบบนี้อีกมันเหมือนถูกซ้ำเติมครับ